คุณผู้ชมคะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ทางภาคเหนือนะคะ
ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยเฉพาะในการพัฒนาพื้นที่ธุรกันดารในตำบลหมอกจำแป่
จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อและเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญค่ะ
ภายใต้ชื่อโครงการพระราชดำริปางตองสอง ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
หมอกขาวลอยเหนือผิวน้ำสีทองรับรุ่งอรุณในทะเลสาบ
ท่ามกลางอ้อมกอดของทิวสนและขุนเขาเขียวชะอุ่มที่อยู่รายรอบ
และยังมีหงดำหงขาวอย่างละหนึ่งคู่
ที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
แหวกไหว้เติมความงดงามให้กับผืนน้ำแห่งนี้
ทั้งหมดคือมนต์เสน่ห์ของอ่างเก็บน้ำโครงการพระราชดำริปางตองสอง
หรือที่รู้จักกันในหมู่นักท่องเที่ยวว่าปางอุ๋ง
เดิมอ่างเก็บน้ำปางตองใหม่และฝ่ายปางอุ๋ง
ในตำบลหมอกจำแป่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน
เป็นพื้นที่เสื่อมโทรมป่าไม้ถูกทำลายจนหมด
กระทั่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมราษฎร เมื่อวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพัน
พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าหากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไป
อีกไม่นานราษดรที่อาศัยอยู่ในเขตลุ่มน้ำแม่สง่า
จะต้องได้รับผลกระทบจากระบบนิเวศที่เปลี่ยนแปลง
ศูนย์ศึกษาพัฒนาพระดำริปางตองเป็นศูนย์ปิด
ศูนย์ปิดนี่คือ ส่วนใหญ่ที่พระองค์ท่าน
จะเริ่มเผยแพร่ผลงานอะไรออกไปก็ตาม
ท่านทรงศึกษา ซึ่งในหลายๆฝ่ายเนี่ย ก็จะไม่ค่อยทราบ
จากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ต่อ
ท่านคงทราบว่าคงมีปัญหาเรื่องของ ปริมาณน้ำ
เพราะนั้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์เนี่ย
ท่านก็เสด็จพระดำเนิน ดูจุดที่ตั้ง ที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำปางตอง
มิติที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านมองเนี่ย ท่านมองไกลมาก นะครับ
เวลาท่านรับสั่งหรือท่านมีกระแสพระดำรัสอะไรตามเนี่ย

เนื่องจากที่ตั้งอ่างเก็บน้ำปางตองเนี่ยเดิมเนี่ย
เป็นที่ปลูกฝิ่น แล้วก็ชาวบ้านทำไร่เลื่อนลอยเยอะ
ภูเขาหัวโล้นในสมัยที่ผมไป พิจารณาสร้างอ่างนะครับ
เมื่อท่านมีพระดำริ ให้สร้างอ่างเก็บน้ำในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ
แล้วกรมชลประทานก็สร้างในปี สองพันห้า
ปัจจุบันถ้าใครไปเห็น ก็เห็นสภาพ
ว่าเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับ
มีน้ำเต็มมีป่าเขียว นะครับ
โครงการหมู่บ้านรวมไทยก็ได้ถูกพัฒนาขึ้นในปีเดียวกัน
กลายเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
จังหวัดแม่ห้องศรที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่งพระราชทานไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เนื่องจากในสมัยนั้นเป็นพื้นที่อันตรายอยู่ติดแนวชายแดน
มีกองกำลังชนกลุ่มน้อยขนส่งยาเสพติดและบุกรุกป่าทำไร่เลื่อนลอย
พระองค์ทรงมีความห่วงใยจึงมีพระราชดำริให้รวบรวมราษฎรในพื้นที่

ด้วยพระราชประสงค์ทั้งสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดน
และพัฒนาความเป็นอยู่ให้ชาวบ้านไปพร้อมๆกัน
ครอบครัวหนึ่งที่เคยเฝ้ารับเสด็จพระองค์ในครั้งนั้น

และดำเนินชีวิตตามที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระราชทานให้
ด้วยการปลูกกาแฟและผลิตเองทุกขั้นตอน
จนมีรายได้อยู่อย่างมั่นคง
นอกจากนี้ยังใช้พื้นที่หลังบ้านทำสวนผสม
ตามศาสตร์พระราชาอีกด้วย
ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นค่ะ
เพราะว่า เรื่องการท่องเที่ยว
เกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็มีรายรายได้เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ
พูดออกจากใจเนาะถ้าไม่มีโครงการ

ชาวบ้านก็คงจะไม่มี ชีวิต ที่ดีขึ้น
เพราะว่าพอพระองค์ท่านให้ที่อยู่
ให้ให้ พื้นที่ทำกิน

อยู่มีกินขึ้น

เด็กก็มีการเรียนโรงเรียนที่ดีขึ้น

ถ้าพระองค์ ยังอยู่เนอะ

จะทำที่พระองค์สั่งสอน

พอเพียงอะค่ะ การที่ท่าน
ให้รวบรวม ยี่สิบสี่ ครอบ

รวมไทยนี่
เพื่อให้ หมู่บ้านตามชายขอบได้เห็นว่า สามารถ มีอาชีพได้
โดยให้ปลูกกาแฟ และทำการเกษตรกรรมบางอย่าง
อย่างที่เราคงจะเห็นพระปรีชาสามารถของท่าน
เรื่องของโครงการหลวง นะครับ
ท่านไม่ได้ไปตัดฝิ่นชาวบ้าน แล้วก็ให้เลิกปลูก
ชาวบ้านจะทำอะไรท่านมีกุศโลบาย
อันนี้นะครับว่าเป็นเรื่องที่
พวกเราทั้งหลายเนี่ยน่าที่จะได้รับทราบว่า
สิ่งที่ท่านได้ทำอะไรไว้เนี่ย
ก่อนที่จะมาเผยแพร่ ท่านได้มีการทดลอง
เหมือนศูนย์ศึกษาพัฒนาปางตองนะครับ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงมีพระราชกรณียกิจ
ที่ทรงปฏิบัติมาอย่างสม่ำเสมอ
คือการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร
เพื่อทอดพระเนธความเป็นอยู่อย่างใกล้ชิด
ไม่เว้นแม้แต่พื้นที่ห่างไกลเช่นปางอุ๋งแห่งนี้
ทรงมุ่งหวังให้ราศดรของพระองค์มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น

ที่ยาตราลงบนแผ่นดินเมืองเหนือสุดของประเทศ
สร้างความประทับใจและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ตราตรึงอยู่ในความทรงจำของชาวบ้านมาจนถึงทุกวันนี้
จากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้า และพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ในเรื่องที่จะทำอย่างไรให้คนกับป่านั้นอยู่ร่วมกันได้
ทำอย่างไรให้คนอยู่ในป่าแล้วคนไม่ทำลายป่าเพิ่มเติม
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้น้อมนำพระราชดำรัสนั้น
ร่วมกับจังหวัดแม่ฮ่องสอน หน่วยงานราชการในพื้นที่
องค์กรปกครองท้องถิ่นและท้องที่ร่วมกันจัดทำโครงการ
ดินน้ำป่า คนแบบมีส่วนร่วม โดยได้ดำเนินการ
ป่าดูแลคน คนดูแลป่า สิ่งต่างๆเหล่านี้
ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนองค์กรปกครองท้องถิ่น
และองค์กรท้องที่ต่างๆกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ส่วนราชการต่างๆได้ตระหนักถึงความสำคัญเรื่องนี้
จึงได้น้อมนำเอาพระราชดำรัสของสองพระองค์ท่านมาปฏิบัติ
ดำเนินการเพื่อรักษาทรัพยากรธรรมชาติของจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้คงอยู่ตลอดไปครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย